ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมังกร ความรัก คนโสด หากพบคนถูกใจ ขอให้ดูท่าทีไปก่อน
เนื่องจากช่วงนี้จะเดือดร้อนเพราะคนต่างเพศ
ส่วนคนมีคู่ คู่รักจะจู้จี้งอแงหงุดหงิดง่ายเกินปกติ
จึงต้องดำเนินชีวิตคู่อย่างมีสติ
สุขภาพพละกำลังส่วนตัวไม่ค่อยดีนักสุขภาพไม่สมบูรณ์
เกิดอุบัติเหตุทำให้ต้องเจ็บตัวหรือเสียทรัพย์
หากเจ็บป่วยขอให้รีบไปพบแพทย์ก่อนที่โรคจะรุนแรง
การเงิน รายได้ประจำเริ่มได้รับล่าช้าหรือได้ไม่เต็มจำนวน
มีรายจ่ายเพื่อดูแลสุขภาพของตนเองหรือคนในปกครอง
มีภารกิจที่ทำให้ต้องใช้เงิน
การงานธุรกิจและการติดต่องานยังไม่ค่อยดี
อาจถึงขั้นล้มเหลวผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่น
หรือหน่วยงานจะเข้ามาก้าวไก่กับงานที่ทำ
ขอให้ทำใจให้สบายและรอคอยจังหวะไปก่อน
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์